คุณผู้ชมคะมีประเด็นดราม่าร้อนแรงเหมือนกันเกิดขึ้นเชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
รู้จักวัดสาลาลอยเป็นอย่างดีนะคะ จริงๆที่นี่เนี่ยเขามีเกจิอาจารย์ชื่อดังแต่ว่าท่านเสียไปตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วแล้ว
แล้วมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นคือหลังจากที่เจ้าวาดคนเก่ามรณภาพไปใช่ไหมคะ
ก็มีคนใหม่มีการแต่งตั้งคนใหม่ขึ้นมาแต่มันมีปัญหาแล้วก็มีการปลดเจ้าอาวาสออก
ล่าสุดมีข่าวออกมาบอกว่าชาวบ้านไม่พอใจวัดสารลอยมากเพราะปิดประตูวัดทุกบาน
ห้ามชาวบ้านเข้าไปตักบาททำบุญทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาทุกอย่าง
ห้ามแม้กระทั่งจัดงานศพและใช้เมนเผาศพ
แล้วปกติวัดเป็นศูนย์รวมศูนย์รวมของคนในชุมชนเนาะ
ชาวบ้านไม่พอใจเลยนะคะว่าเอาแล้วอย่างนี้จะเป็นวัดอยู่ในชุมชนต่อไปทำไม
เรื่องนี้นะคะเราไปตามมาให้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
เราไปเลยเนี่ยคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปวัดสาลาลอยที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ไปพูดคุยกับรักษาการเจ้าอาวาสวัดสาลาลอยนะคะ
จริงนะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
วัดไม่เคยมีคำสั่งห้ามให้ชาวบ้านเข้าออกวัดเลย
แล้วทางวัดก็ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วด้วย

ชาวบ้านทุกคนสามารถเข้ามาใช้พื้นที่วัดประกอบพิธี
หรือว่าจัดกิจกรรมต่างได้ตามปกติ
เอาแล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวอะ

เกจิดังเมืองบุรีรำอดีตเจ้าอาวาส
หลังจากนั้นมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสคนใหม่

จนต้องมีการตรวจสอบจากเจ้าคณะจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็มีคำสั่งปลดเจ้าอาวาสคนใหม่เนี้ยออกจากตำแหน่ง
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างความไม่พอใจ
เลยออกไปปลุกปั่นชาวบ้านจนเกิดความเข้าใจผิดทางวัด

โดยหลังจากนี้พอเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วทางวัดบอกว่า
จะมีการหลอมรวมจิตใจชาวบ้านในพื้นที่ให้กลับมาสามัคคีกลมเกลียวกันอีกครั้งค่ะ ที่จริงแล้วญาติโยม
วัดก็ไม่มีส่วน แตกแยกอะไร ก็ยังสามัคคีกันอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด พระอาจารย์สุรินทร์เองนะคะก็เล่าต่อด้วยบอกว่า
ปัญหาเรื่องการเงินที่ญาติโยมนำมาถวาย
เพื่อจะสร้างเจดีเก็บอัฐิหลวงปู่เอก
เร็วนี้ก็อาจจะมีจัดทอดผ้าป่าสามัคคี
จัดงานบุญหารายได้มาสร้างให้แล้วเสร็จ

หวังอยากจะให้วัดมีความสวยงาม
แล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของชาวบ้านนะคะ